ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะหลังเหตุการณ์ตึงเครียด
ซึ่งประกอบเปรมพักนะคะนักเตะการท่าเรือ เอฟซี
ไปมีปากเสียงกับแฟนบอลของตัวเองในศึกโตยาต้าไทยลีก
ที่เจอกับชนบุรีเอฟซีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
จนสุดท้ายมาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสร
ต้องออกมาเจรจากลายเกลี่ยด้วยตัวเองนะคะ
ก่อนที่สุดท้ายค่ะปากรก็ถูกลงโทษ
ห้ามลงแข่งหนึ่งนัดนะคะแล้วก็ปรับเงินอีกหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าแฟนบอลของสิงห์เจ้าท่าก็ร่วมกันระดมเงิน
เพื่อช่วยกันจ่ายค่าปรับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบร่วมกัน

สำหรับบริจาคให้กับครูที่สอนฟุตบอล
ให้กับเด็กในชุมชนคลองเตยด้วยค่ะ